แม้ว่าทางรัฐบาลเองจะออกมาตรา สี่สิบสี่ ใช้อำนาจตามมาตรา สิบสี่ สี่สิบสี่ นะคะ
ออกมาแก้ไขเรื่องปัญหาเด็กแว้นแต่ว่าก็ยังพบอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
จนทำให้ชาวบ้านนะคะต้องออกมาเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาเด็กแว้นปิดถนนซิ่งรถค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งนับสิบคันจอดรอเพื่อนค่ะ
เพื่อรวมกลุ่มกันบริเวณด้านหน้าสนามกีฬาทูปะเตมีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนหลวงเพื่อที่จะประลองความเร็วไปตามเส้นทางพหลโยธินขาเข้า
มุ่งหน้าสะพานใหม่อนุสรณ์สถานคลังน้ำมันดอนเมืองถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้ากรุงเทพ
จากนั้นนะคะได้ยูเทิร์นกลับรถมาใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตขาออกมุ่งหน้ารังสิต
ไปจนถึงสะพานต่างระดับคลองหลวงแล้วกลับรถอีกครั้งเข้ากรุงเทพ
ใช้ในเวลานะคะช่วงที่เกิดเหตุนะคะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที
ทำให้มีรถจักรยานยนต์เต็มถนนวิภาวดีรังสิตใต้ทางด่วน
ส่งผลต่อเนื่องให้รถติดสลับหยุดนิ่งในบางช่วงเนื่อง
จากกลุ่มเด็กแว้นปิดช่องทางการจราจรเพื่อที่จะซิ่งรถกันค่ะ
จุดไหนที่มีตำรวจกลุ่มเด็กแว้นก็จะย้ายสถานที่ไปเรื่อย
จนถึงหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพในตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
หากมีรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุล้มบนถนน
รถกระบะคันสีขาวจะคอยกั้นรถประชาชนที่ขับตามมาให้เบี่ยงออกไปเลนอื่นด้วย
ซึ่งจุดที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดนะคะ
คือบริเวณหน้าปากทางลำลูกกาเพราะว่าเป็นจุดที่กลุ่มเด็กแว้นปิดถนน
ประลองความเร็วกันบ่อยครั้งไม่เว้นแม้วันธรรมดาค่ะ
สำหรับเส้นทางที่กลุ่มเด็กแว้นรวมตัวแข่งรถจักรยานยนต์
เป็นประจำเกิดขึ้นในสามพื้นที่นะคะ
ก็จะประกอบไปด้วยสถานีตำรวจภูทรคูคศ
สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์และสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะ
ซึ่งชาวบ้านที่เดือดร้อนจากกลุ่มเด็กแว้นเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้มงวดกวดขันกวาดล้างและจับกลุ่มเด็กแว้นที่มีพฤติกรรมแข่งรถบนท้องถนนด้วยนะคะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ